จากคู่จริงมาต่อกันที่คู่จิ้นกันบ้างนะคะสำหรับน้อง
มุกดาและหนุ่มเข้มหัสวีคู่นี้เนี่ยเขาจิ้นจนแฟนคลับ
อยากจะแบบจับให้เป็นคู่จริงมันซะเลยแต่ทุกคนต้อง
อยออกมาว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีหนุ่มคนรู้ใจอยู่แล้ว
ซึ่งไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะแต่เป็นนักแสดงหนุ่มร่วมช่องเดียวกัน
นั่นก็คือไต้ฝุ่นตากเพชรล่าสุดพี่แจ๊กกะรีนเจอตัวนักแสดงหนุ่ม
ก็เลยต้องถามสักหน่อยแล้วว่าสรุปแล้วสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นยังไงกันแน่
ไต้ฝุ่นรีบบอกชัดทันทีเลยนะคะว่าตัวเขาเองกับน้องมุกดาเนี่ยเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้สถานะหัวใจของตัวเองโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ผมกับน้องเราไม่ได้เป็นอะไรกัน อยู่แล้วแล้วก็ถามว่า เข้มมาเขาถอยไปไหม
ผมไม่รู้เพราะว่าผมกับน้องเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมมาตลอด คือเราก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
ไม่เกี่ยวกับแพ้คู่จิ้นนะคะเขาจิ้นแรงมาก
ไม่เกี่ยวเขาโอ้ยน้องมุกดาเขาดังเขาน้องเขาการแสดงดีผมยังเป็นแฟนคลับโซ่เวรีเลย
เอาเป็นว่าพี่ก็โสดน้องก็โสดนะคะแต่ว่าหนุ่มเข้มเนี่ยเขาก็ลูกหนักจริงนะสำหรับน้องนิกาก็ดูเป็นคู่จิ้นที่เคมีเข้ากันจริงด้วยนะคะ